ช่วงนี้เรายังคงมีความคืบหน้าเรื่องของคดีพ่อค้าหวยเก้าสิบล้านอยู่กับคุณพีช
แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากนำเสนอข่าวแค่ด้านเดียวฝั่งเดียว
อยากถามคุณผู้ชมด้วยว่ากรณีแบบนี้เราเองสังคมไทยเองพร้อมจะให้โอกาสหรือเปล่า
กับคนที่ทำผิดแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดเขายอมรับแล้วกลับตัวกลับใจ
คุณผู้ชมมองอย่างไรส่งมาคุยกันกับอีกหนึ่งความคิดเห็นแล้วกัน
เพราะว่าบางคนบอกว่าเขาก็ไม่ได้ไปข่มขืนฆ่าใคร
ใช่เดี๋ยวมีตัวอย่างคนที่เคยโกหกเมื่อหลายปีก่อนแล้วเพิ่งจะพ้นโทษมาว่าเขาคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรด้วย
คุณสมพงษ์เลือดทหาร ค่ะ คนขับแท็กซี่ นะฮะเดี๋ยวติดตามกันนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ เอามาดูเรื่องของคุณพีทกันต่อนะคะ หลังจากที่เขารับ
สารภาพโดยเป็นการโทรศัพท์ไปหาคนสนิทคนหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นคลิปออกมาเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะคะ
กลายเป็นคำรับสารภาพของเขาว่าเรื่องหวยเก้าสิบล้านบาทเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขากุขึ้นมานะคะ
นักข่าวตามไปที่บ้านเลยค่ะที่บ้านนี่หมายถึงบ้านเกิดที่เมืองเลยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้หลายช่องไปสัมภาษณ์แม่นะ

บอกว่าดีใจที่เห็นโลกโซเชียลมีเดียชื่นชมลูกเวลาอ่านทีไรก็น้ำตาจะไหลทุก
ใช่นะคะแต่พอเราไปเนี่ยค่ะมีรถจักรยานยนต์จอดอยู่สองคันแล้วก็สุนัขนอนเหม่ออยู่เนี่ยนะคะสองตัวนะคะ
นี่เป็นบ้านของนางเครือวันวิจิตผล อยู่ที่หมู่บ้านทรัพย์เจริญตำบลเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะคะ
เป็นบ้านของแม่ในพีชก็คือนายธนวัฒน์คำแหงพล
มีการเอากิ่งไม้แล้วก็เอาแลนสีดำมาปิดทางเข้าบ้านเอาไว้
ชั้นล่างเนี่ยเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้นะคะไม่มีใครอยู่เลยมีรถจักรยานยนต์สองคันมีสุนัข
ถูกล่ามโซ่ไว้ที่เสาบ้าน ใกล้ใกล้ใกล้ๆกันคือมันเป็นบริเวณเดียวกันน่ะนะคะ
ห่างไปประมาณสามสิบเมตรเป็นบ้านปูนอยู่ระหว่างการก่อสร้าง

แล้วก็มีสนามชนไก่อยู่ระหว่างบ้านแม่

ซึ่งถูกระบุว่าเป็นบ้านของพีชเนี่ยนะคะ
เพื่อนบ้านระแวกนั้นเปิดเผยว่า
เมื่อวานนี้เห็นแม่ของพีชออกจากบ้านไปช่วงบ่าย
ออกไปแล้วแล้วก็ไม่กลับบ้านมาอีกเลย

จะกลับมาอยู่กับแม่สักห้าหกวัน

สูงสิงกับใครคืออยู่ในบ้านกับแม่ตลอดนะคะ
แล้วทีนี้พอเขาถามไปถามมาเนี่ย
มีการพูดคุยกับคนในหมู่บ้าน

ก็คือคุณมริวัลจันทรมนตรีอายุห้าสิบเจ็ดปี

ก่อนที่ทราบข่าวว่าพีชขายลอตเตอรี่สิบห้าใบให้กับลูกค้า

ทุกคนก็ชื่นชมในความซื่อสัตว์ในความดีของพีช
แต่หลังจากที่มีการนำเสนอข่าวว่าพีชรับสารภาพว่ากุเรื่องขึ้นมา
ทำให้เห็นว่ามีพฤติกรรมไม่ต่างจากน้าสาว

ต่างจากน้าสาวที่ไปเคยหลอกชาวบ้าน

และตอนนี้ยังเป็นเรื่องเป็นราวฟ้องร้องกันอยู่เลย
เขาก็เลยเท้าความให้ฟังแบบนี้นะคะ

บ้านของพีชที่ไปสร้างไว้ทรงสเปน

ใช่นะคะก็คือเป็นบริเวณบ้านเดียวกับแม่ประมาณสองไร่

คาดว่าเป็นการหาเงินไปเรื่อยสร้างไปเรื่อยนะคะ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของน้าสาวที่เพื่อนบ้านเขาเปิดเผยออกมาเนี่ยนะครับ
บอกว่าเคยไปหลอกคนแถวบ้านคนในหมู่บ้านให้ซื้อลอตเตอรี่

เคยหลอกคนว่าจะเอาลอตเตอรี่มาขายให้
ถูกกว่าท้องตลาดประมาณ สองถึงห้า บาท
บอกว่าเอามาขายไปแล้วเธอก็เอาไปขายต่อสิเธอจะได้กำไร
หลังจากนั้นมีคนหลงเชื่อนะคะเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละประมาณยี่สิบกว่าคน
แล้วก็ลงทุนไปไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท
รวมเป็นเงินประมาณยี่สิบล้านบาท
ครั้งแรกน้าสาวของพีชก็ส่งลอตเตอรี่ให้
ตามจำนวนที่มีการตกลงกันไว้
ก็คือซื้อง่ายขายคล่องปกติไม่มีปัญหาอะไร
แต่พอครั้งที่สามพอเขาจ่ายเงินมาแล้ว
น้าสาวของพีชไม่ยอมส่งลอตเตอรี่ให้
ไม่เอาให้เขาหลังจากนั้นก็เกิดการแจ้งความกันขึ้นนะคะ
และตอนนี้เรื่องยังอยู่ในกระบวนการศาลอยู่เลยนะคะ
และที่ผ่านมามีการนัดคืนเงินให้ชาวบ้าน
แต่ก็ยังไม่ได้คืนครบตามจำนวนนะคะ
ฟังเสียงเพื่อนบ้านเล่าเรื่องน้าสาวของพีชค่ะ โดนโกงคือน้าสาวของเขาค่ะน้าสาวแต่ไม่ใช่เป็นตัวของของเขาเอง เป็นน้าสาว ที่โกงพวกเงินลอตเตอรี่โกงลอตเตอรี่ไป หลายสิบล้าน รวมทั้งหมู่บ้านของตัวเอง แล้วก็หมู่บ้านอื่น แล้วโดนโกงนี้ตั้งแต่ขั้นต่ำเท่าไหร่ถึงสูงถึงเท่าไหร่แต่ละคน ขั้นต่ำระดับแสน คนใน
ครอบครัวหรือกลุ่มพี่น้องเขารู้กันหมดรู้เรื่องนี้หมดทุกคน
พี่สาวผัว ผัวซึ่งเป็นทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านทรัพย์เจริญ
ทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน รู้เห็นกันหมดทุกคน
ที่ว่าจะเอาเงินมาผ่อนชำระใช้จ่ายให้พวกเราเป็นงวดงวด
แต่ก็ไม่ทำตามสัญญา เราก็เลยขึ้นศาลฟ้องศาลอีก
เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นะคะเงินก็ยังไม่ได้ครบนะคะทีนี้
เขาถามว่าอ้าวแล้วคือคาดว่าจะได้เงินไหมเขาบอกไม่น่าจะได้
เพราะเงินที่น้าสาวโกงไปเนี่ยตอนนี้เขาไปแอบมีข้อมูลมาเหมือนกันว่า
น้าสาวเนี่ยอยู่ดีกินดีนะแล้วก็เอาเงินที่โกงไปเนี่ย
ไปเช่าปั๊มน้ำมันทำกิจการหลายที่ด้วยกัน
มีทั้งสมุทรสาครขอนแก่นอุบล
เขาบอกว่าไม่น่าจะได้คืนหรอกเงินนี้เอาไปฟอกเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เอาไปกินดีอยู่ดีกันเรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นที่มันต่อเนื่อง
มันงอกออกมาจากกรณีพีชลวงโลกเนี่ยนะคะก็คือ
สินแสเป็นหนึ่งพอรู้ข่าวว่าพีชเนี่ย
โอ้โหเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตว์ลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปที่ปั๊มสาขาเอกชัยโคกขามนะคะคุณผู้ชม
เอาป้ายรวยไปมอบให้แล้วก็บอกว่าที่พีชเนี่ยเอ่อ
คนเขาถูกหวยเนี่ยเพราะว่าพลังความดีของพีชเนี่ย
มันแผ่ภัยศาลไงฮะไปถึงคนดวงเห็ง
แล้วประกอบกับว่าห่วงจุ้ยคือแผงที่พีชขายเนี่ย
ห่วงจุ้ยเขาดีถามว่าดียังไง
ก็ถ้าเกิดว่าไปดูโหรศาสตร์ความเชื่อของจีนเนี่ย
ถ้าเกิดว่าซ้ายเป็นน้ำขวาเป็นไฟข้างหลังเป็นภูเขา
คือซ้ายเป็นห้องน้ำขวาเป็นเซเว่นก็คือใช้ไฟเยอะ
อันนี้สินแสบอกแบบนี้นะข้างหลังเป็นภูเขา
ซ้ายติดน้ำขวาติดไฟ หลังติดภูเขาดีหมดเลย เอาดีหมดเลย อ่า
แต่ลืมบอกไปอย่างค่ะว่าคนขายเตรียมติดคุก
เขาลืมบอกไปนะคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
สินแสเป็นหนึ่งก็เลยเนี่ยค่ะโอ้โหพอรู้ข่าวว่าพีชเนี่ยลวงโลก
กุเรื่องขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาก็เลยมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ที่บ้านพักแบบนี้เนี่ยนะคะนี่คืออาจารย์เป็นหนึ่งวงภูดรค่ะ
บอกว่าส่วนตัวเนี่ยพอทราบข่าวก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน
แล้วก็ตกเป็นเหยื่อด้วยซ้ำเพราะคาดไม่ถึงว่า
นายพีชเนี่ยจะกล้ากุเรื่องขึ้นมานะคะ
วันนั้นที่เดินทางไปมอบแผ่นป้ายคำว่ารวยให้กับนายพีช
ไปถึงที่ปั๊มสาขาเอกชัย
เนื่องจากเห็นว่านายพีชคือเขาประกาศตามหา
คนดวงเฮงถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านบาท
แล้วก็ไม่คิดจะเอาเงินรางวัลเป็นของตัวเอง
ก็สินแสเป็นหนึ่งบอกว่าก็ไม่เคยเห็นว่าใครนิสัยดีแบบแบบนี้
ซื่อสัตว์แบบนี้มาก่อนพอเห็นแล้วก็ปลาปลื้มใจค่ะ
อันนี้คุณผู้ชมนี่ภาพบรรยากาศวันที่เขาลงพื้นที่ไปมอบ
อาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นข่าว
แต่เพราะเอิญไปปุ๊บไปเจอนักข่าวไทยรัฐพอดีที่ไปทำข่าวอยู่
ก็เลยมีการถ่ายพงถ่ายภาพแล้วก็สัมภาษณ์มา
ด้วยความบังเอิญเหรอคะ เอาล่ะเขาบอกว่าคือตั้งใจจะไปมอบให้ให้กำลังใจให้ทำความดีต่อไป ด้วยความบังเอิญนะฮะ
ก็ไม่คิดว่าในพีชเสื้อเขียวจะกุเรื่องขึ้นมา
ส่วนที่มีการดูห่วงจุ้ยที่ขายแผงขายลอตเตอรี่ของนายพีชก็ชี้แจงว่า
วันที่ไปไม่ได้มีเจตนาไปดูห่วงจุ้ยให้
แต่เนื่องจากมีสื่อมวลชนมาถามก็เลยบอกว่าเป็นทำเลที่ดี
ซึ่งก็ดูตามตำราห่วงจุ้ยยืนยันว่า
ไม่ได้ต้องการจะสร้างกระแสหรือเกาะกระแสดังแต่อย่างใด
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้รู้สึกเสียหน้านะ
แต่ก็เป็นบทเรียนให้ต้องคิดรอบครอบกันมากขึ้น
ยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
แล้วพอเห็นปั๊บใครเหรอก็เลยเข้าไปดูอุ้ยตายน่าชื่นชมถูกไหมฮะ
เพราะในหลายสังคมในกระแสต่าง
พอเราดูในในตอนแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
ดังนั้นเนี่ยพอน่าชื่นชมอาจารย์ก็พยายามติดต่อ
เพื่อเพื่อที่จะให้กำลังใจอะฮะสำหรับคนที่ดี
ให้กำลังใจสำหรับคนที่เขาทำความดีเท่านั้นเองก็พยายามติดต่อ
พอติดต่อปั๊บเนี่ยอาจารย์ก็บอกด้วยเจตนาต่างเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้นะคะ
เพราะว่าเธอเป็นคนดีฉันปลื้มเธอเหลือเกิน
ก็เลยมีการมอบเลี้ยงลงไปรวยให้กันเท่านั้นเองค่ะ
เราก็กลัวกังวลเหมือนกันว่าพอไปแล้วเนี่ยจะถูกสังคมมองว่าเอ๊ะ
เราจะเกาะกระแสหรือเปล่าซึ่งความเป็นจริงอย่างที่บอก
ทุกคนคงมองว่าอาจารย์มีกระแสอยู่ในตัวอยู่แล้ว

แต่ก็ด้วยความที่มันรอนานแล้วอะจะทำไงอะ
ก็ด้วยความที่เราก็มีภารกิจอะก็เลยลงจากการไปให้
พอเดินไปปั๊บก็มีคำถามเรื่องฮวงจุ้ยเกิดขึ้นนะคะ

ด้วยศาสตร์เนี่ยนะคะมันมี pattern ที่ชัดเจน
คือหน้าน้ำหลังภูเขาในความถูกต้องมันเป็นแบบนี้
ในตำราทุกตำราถูกวางแบบแบบนี้อยู่แล้ว
แต่บังเอิญคือไอ้คนผู้อยู่อาศัยสิเราไม่รู้ได้
ถูกไหมฮะแต่หลักฮวงจุ้ยมันถูกไง
ฝั่งซ้ายขวาไฟซ้ายน้ำหลังภูเขา
สิ่งเหล่านี้ถูกตำราถูกเขียนไว้ถูกต้องแล้ว
แต่อย่างที่บอกว่าไอ้คนอยู่เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าคนอยู่เป็นยังไง
แต่อาจารย์ก็รู้สึกแค่แค่แค่แย่ในความรู้สึกว่า
มันไม่น่าเลยเท่านั้นเองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ไม่ได้เสียใจกับการที่เราทำความดีแล้วเจอแบบนี้
เพราะสุดท้ายเนี่ยบทลงโทษของเขาเนี่ยที่เขาเจอคือเขาเจอแล้วล่ะ
เขาเกิดกับสิ่งที่เขาทำแล้วล่ะค่ะ
สินแสเป็นหนึ่งบอกว่าก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปดูห่วงจุ้ยให้
แต่ว่าห่วงจุ้ยที่แพงของพีชเนี่ยมันดีจริงนะ
ซ้ายติดน้ำขวาติดไฟหลังติดต้นไม้ก็คือภูเขา
แต่ตรงกลางลืมบอกไปเจ้าของแผงติดคุก
อันนี้ไม่ได้บอกนะถามว่าทำไมติดคุก
เพราะว่าแน่นอนนะคะว่าสามข้อหาที่คุณโดนไปเนี่ย
ไปดูสิคะแต่ละคดีเนี่ยคือติดคุกค่ะ
ขั้นต่ำ๓ข้อหาคือสิบปีนะคะสิบปีอัพแน่นอน
ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าอาจารย์ก็ตกเป็นเหยื่อคนหนึ่ง
เมื่อวานอาจารย์เองโทรมาหาผมเพราะว่าก็รู้จักกัน
ก็บอกว่าคือก็ยอมรับว่าในโซเชียลเนี่ย
ก็ค่อนข้างจะแรงกระแสที่มันออกมา
แต่อาจารย์พูดไปตามหลักของโหราศาสตร์
เรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของทำเลมันเป็นอย่างนั้นจริง
อาจารย์เองก็เสียใจเพราะว่าก็ชื่นชมคนดีไป
นะฮะ ค่ะแล้วถามว่าป้ายล่ะป้ายรวยที่เอาไปมอบให้จะเอาคืนไหม
อาจารย์บอกไม่เอาคืนให้ไปเลย

คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของพีช
ไปพูดถึงอดีตของคนที่เคยโกหกกันหน่อย
กับคนขับแท็กซี่เมื่อสักประมาณ๒๑ปีก่อน
เขาโกหกว่าเขาเคยเก็บเงินได้ยี่สิบล้านบาท
สุดท้ายติดคุกเพิ่งจะออกจากคุก
แล้วบอกว่าพีชยอมรับเถอะสังคมพร้อมให้อภัย
อีกหนึ่งคนที่ออกมาแต่ว่าเป็นการตำหนิพิษ
คือเจ๊เกียวคุณผู้ชมคงจำได้
ขายหวยที่ไปเลือกกับทางด้านหมวดจรูนครูปีชานี่
บอกว่าพีชทำให้คนสับสนว่าคนขายหวยไม่ซื่อสัตว

คือปลาเน่าตัวเดียวแล้วมันเหม็นทั้งเข่งเนี่ยนะคะ
จนบุรีออกมาพูดบอกว่าแหมถึงที่พีชเป็นพ่อค้าหวยที่ปั๊มน้ำมัน
สมุทรสาครทำเนี่ยกุข่าวขึ้นมา

ตอนแรกรู้สึกชื่นชมในความซื่อสัตว์ของพีช
แต่เมื่อเริ่มมีเรื่องข่าวว่าไม่เป็นความจริง
แล้วก็มีการนำคลิปเสียงออกมาเปิดเผยก็ตกใจมาก

เพราะเป็นการสร้างความสับสนให้กับสังคม
อนสังคมแยกแยะด้วยอย่าให้คนผิดเพียงคนเดียวสร้างผลกระทบกับคนที่ทำมาหากินโดยสุจริตครับ
แยะนะคะ ขอให้แยกแยะ ข่าว และเรื่องบางเรื่องมันเป็นบุคคลค่ะ การที่ไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพบางเรื่องอะมัน
เล่นไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องเล่นเพราะเราไม่ใช่เด็ก ถ้าเด็กเนี่ย หยอกเล่นกันหรือพูดผิดพูดถูกเด็กถือว่าไม่ได้เจตนาไม่มีความผิดแต่เราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กัน
อีกหนึ่งคนที่เป็นตัวอย่างที่ที่ฝากบอกไปยังพีชนะฮะ
คือคุณสมพงศ์เลือดทหารอายุห้าสิบแปดปี
อดีตคนขับแท็กซี่คุณผู้ชมจำได้ไหม
เมื่อปี สองพันห้ามร้อยสี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด ปีก่อน
เขาบอกว่าเขาเก็บเงินได้ยี่สิบล้าน
สุดท้ายนะต้องยอมรับสารภาพ
แล้วก็มีโทษจำคุกนานถึง๑ปีสองเดือน
เพิ่งจะพ้นโทษมาก็มาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป
เขาบอกว่าคือเรื่องของพีชเนี่ยมองว่า
พีชทำผิดจริงก็ควรยอมรับอย่างลูกผู้ชายเลย

และต้องคิดถึงคนในครอบครัวให้มาก
แต่ก็เชื่อนะว่าหากยอมรับผิดสังคมจะให้โอกาสครับ
เราทำอะไรผิดลงไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นผลดีกล้าทำก็ต้องกล้ารับ ใช่ไหมเราต้องนึกถึงให้ไกลๆ ชีวิตคนที่อยู่ข้างหลังความเป็นห่วงยังมีนะฮะ คิดเอาตรงนี้ว่าอนาคตลูกอนาคตเมียพ่อแม่คนที่เป็นห่วงอยู่เบื้องหลังเรามันมีทุกวันนี้ผมมาหากินอย่างสุจริตตรงไหนก็
ต้อนรับผมไปร้องเพลงไปงานหรือทำมาค้าขายผมก็ไปปกติ นี่ฮะคนดีเขากลับใจแล้วนะครับ
คุณสมพงศ์ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวที่ฉัดเชิงเซา
พร้อมประกอบอาชีพทำเกษตรกรรม
หารายได้เสริมด้วยการเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่ง
ตามร้านอาหารต่างแล้วก็ตามงาน
ใช้ชื่อวงในวงการนักร้องว่าทศพลฉิมวัน

มีชื่อในวงการด้วยนี่หล่อทีเดียวนะ
ทศพลชิมวัน
คล้ายคุณทศพรหิมพานไงนักร้องเพลงแหล่ไง เขาบอกว่าหน้า

เขาก็ขอให้มีอนาคตที่สดใสต่อไป
คือผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนทำผิดและยอมรับ